แม่ของสมเนรรูปหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเอาคลิปบอกว่า
คุณนักข่าวคุณนักข่าวต้องดูนะเพราะว่าคุณนักข่าวถ้าไม่ดูแล้วเนี่ย
และไม่ทำข่าวต่อให้ลูกดิฉันเนี่ย
เป็นเนรอยู่ที่วัดแห่งนั้นเดี๋ยวจะถูกครูพี่เลี้ยงตีด้วย ค่ะ
เป็นภาพคลิปค่ะพระครูพี่เลี้ยงใช้ไม้ฟาด
ฟาดสามเณรนะมีหลายคนนะคะในห้องฟาดไม่ยั้งเลย
แล้วมีสองคลิปให้คุณผู้ชมดูคลิปแรกก่อนค่ะ
เสียงเพี้ยเพี้ยเพี้ยนี่ไม่ได้ตีพื้นนะคะ
โดนตามตัวนะคะหลังบ้างข้างตัวบ้างเนี่ยนะคะ
นี่เป็นการทำโทษค่ะของพระครูพี่เลี้ยงที่วัดแห่งหนึ่ง
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรส่วนอีกหนึ่งคลิปค่ะ
คลิปนี้เป็นไม้นะแต่คลิปถัดไปที่จะให้ดูเป็นไม้เท้าค่ะ

รุนแรงมากค่ะ ตีแบบโอ้โห และคลิปที่สองนี่เป็นไม้เท้า
ไม้ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะคลิปแรกนี่เป็นไม้เป็นไม้เรียวอะ
ก็ว่าเจ็บแล้วนะเราก็เคยถูกตีอะนะคะ เอาทั้งสองคลิปนี้ถูกเปิดเผยโดยแม่ของสามเณร
รูปหนึ่งที่บวชอยู่วัดแห่งนี้แหละเอาคลิปนี้มาร้องเรียนต่อสื่อมวลชน
บอกประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หน่อยสิคุณนักข่าวตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย
เธอบอกว่าก่อนที่จะเห็นคลิปนี้ เนรลูกชายโทรมาบอกแม่โยมแม่อยากศึก
ไม่อยากเรียนที่นี่แล้วโยมแม่ก็ได้แต่บอกว่าอ้าวเรียนไปเถอะ
แล้วทำไมล่ะเหตุผลไม่อยากอยู่แล้วเหมือนอยู่ในนรกเลย
นะแล้วก็นอกจากนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยบอกว่า โยมแม่เพื่อนสามเณร
ถูกพระพี่เลี้ยงตีบ่อยครั้งและตีแบบรุนแรงด้วย
ซึ่งวันเกิดเหตุดังกล่าวเนี่ยนะคะเพื่อนสามเณรของลูกชายแอบถ่ายคลิปเอาไว้
ลูกชายก็เลยขอคลิปจากเพื่อนส่งต่อให้แม่อีกที
แม่เปิดดูเท่านั้นแหละโอ้โหตกใจมากเลยนะคะ
เพราะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามการที่พระพี่เลี้ยงลงโทษแบบนี้
คุณแม่บอกไม่สมควรค่ะเธอจะกลับไปทำการศึกให้สามเณรลูกชายที่วัดนี้
เพราะกลัวว่าเหตุการณ์จะมาเกิดกับลูกชายเข้าสักวัน
ส่วนพ่อแม่ของสามเณรที่ถูกพระพี่เลี้ยงตีในคลิปนะคะ
ตัวเธอเองเนี่ยก็บอกยังไม่ทราบเหมือนกันว่าพ่อแม่สามเณรเห็นคลิปนี้หรือยัง
หรือรู้ข่าวนี้หรือยังนะคะอ้าวถ้าแจ้งมาที่สื่อมวลชน
เรารับเรื่องไว้นะคะและจะตามให้ต่อนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ
โดยเดินทางไปพร้อมกับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดค่ะ
พบกับพระอาจารย์น้อยเป็นพระลูกวัดที่คอยดูแลภายในวัด
พร้อมกับดูแลสมเนร แต่ไม่ใช่พระที่ตีนะคะ
นี่จะพาเราไปดูข้อเท็จจริงกันนะคะโดยยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องจริงเป็นการลงโทษตามความผิด
ส่วนพระสงฆ์รูปที่ลงโทษสามเณรในคลิปวันนี้มาอยู่วัด
เดินทางไปศึกษาพระธรรมวินัยในตัวจังหวัดสามเณรที่ถูกตีในคลิป
ก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวเราฟังนะคะเห็นเป็นคลิปเฉย
เอาเล่าให้ฟังทีซิสมเนรว่ายังไงสามเณรบอกเป็นคลิปเก่า
เกิดขึ้นตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วสาเหตุที่ถูกตีเพราะพระพี่เลี้ยงทราบว่า
ไปเสพยาเสพติดในวันลอยกระทงก็เลยเข้ามาทำโทษในกุฏิเลย
ตนยอมรับผิดยอมให้ลงโทษทั้งนี้พ่อกับแม่
ญาติพี่น้องทราบเรื่องแล้วไม่ได้ตำหนิการกระทำของพระพี่เลี้ยง
เพราะตนเองผิดเองที่ไปเสพยานะคะตนก็ยังคงเลิกยาเสพติด
ไม่ได้อยู่ณตอนนี้นี่เป็นคำสารภาพของสามเณรที่ถูกตีนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรายังไปพูดคุยกับสามเณรอีกหนึ่งรูปค่ะ
ที่เป็นคนเอาคลิปนี้ส่งให้แม่ดูสามเณรยอมรับว่าส่งไปจริง
ทนต่อกฎระเบียบของวัดไม่ไหวแล้วก็พยายามขอศึกกับแม่หลายครั้งแล้ว
แต่แม่ไม่ยอมให้ศึกก็เลยเอาคลิปนี้ไปให้แม่ดู
เมื่อแม่ทราบเรื่องก็เลยเข้าร้องเรียนต่อสื่อมวลชน
ให้เข้ามาตรวจสอบต่อไปนะคะแต่แม่ก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะไปศึก
ให้สามเณรลูกชายนี่แหละค่ะ ค่ะคืออาจทำผิดยาเสพติด
แต่ว่าการลงโทษมันก็ต้องเป็นไปตามสมควรด้วยเหมือนกันนะ